แต่ก่อนอื่นก่อนใดมาค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเลขเด็ดเลขดังจากคนในวงการบันเทิงบ้านเรานี่
เขาให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้วนะจ๊ะสำหรับสาวสวยอย่างอิงฟ้าวราหะของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดให้เลขเด็ดอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้ยไม่ธรรมดาเด้อเจ้าแม่อิงฟ้าเนี่ยนะคะ
ร่วมเลือกด้วยเลขที่ชอบตามภาพเลย
ไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเลขเด็ดอันเนี้ยพลอยไปเห็นมากับตาสัมผัสกับตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไป
ทำงานมาตาไวเหลือไปเห็นเลขที่บ้านของคุณอาเสรีรุ่งสว่าง
ซึ่งมันคล้ายกับเลขที่รถของคุณอาเสรีเลยก็คือห้าเก้าห้าคือคันนี้

เจ็ดเก้าห้าเก้า ใช่เจ็ดเก้าห้าเก้าเลขทะเบียนรถห้าเก้า
คันนี้เนี่ยนะคุณอาเสรีใช้เป็นประจำที่สำคัญคุณผู้ชมกาดอกจันเอาไว้เลยว่า
เลขทะเบียนรถคันนี้ออกบ่อยมาก
อะถ้าไม่เชื่อไปฟังเสียงยืนยันกันเลยค่ะ

ครับ ก็คันนี้บ่อยมาก ให้โชคบ้างหรือยังคะ

ในใจ เก็บไว้ในใจนะจ๊ะ

ไม่พอคุณผู้ชมขาไปดูกันต่อเลย

อีกคนนึงน้องนันอันนันนี่มาจากการฟาดเคราะห์มาตุ้มเลยคุณผู้ชม
เกิดอุบัติเหตุนะฮะเล็กนะฮะรถคันที่โดนชนเนี่ยป้ายขาวหนึ่งขอไข่สอเสือ
แปดสามห้าเก้า แล้วพอรถชนมันก็ต้องส่งซ่อมถูกไหมพี่แจ๊คคุณผู้ชม
น้องก็เลยถอยคันใหม่ไปเลยจ้าไม่ต้องรอซ่อม
โพสต์มาเลยป้ายแดงสดร้อนบ่อใบไม้สองเก้า
เลิกไปรับรถสองมกราคมนี้
และเห็นบอกว่าให้รถคันนี้เป็นของขวัญให้กับตัวเองเฮงปังด้วยจ้า
เป็นแนวทางนะคะไปต่อที่สาวเป่าเป่าวลีค่ะ
เห็นคลิปเดินไปกับคุณสามีมืดแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรทะลึ่งตึงตังนะจ๊ะ

เครือกล้วยมันคล้ายดอกไม้คล้ายดอกบัวไหว้พระอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ต้องไปนับจำนวนลูกนะมันเยอะนะคะ
น้องเปล่าก็เลยบอกว่าสาธุเก้าเก้าแล้วกันคุณพี่
ธัญญาสยามค่ะเมื่อวานมาไลฟ์ตามสัญญาที่เธอบอกว่า
ฉันจะไลฟ์ก่อนออกผลรางวัลหนึ่งวันค่ะ
เลขเราสรุปให้เลยค่ะตามที่เห็นหน้าจอ
เจ็ด แปด ห้า เห็นไหมวนๆห้า แปด แปด เก้า เก้า นะเออนะคะเลขนี้ธัญญาเน้นมากเป็นพิเศษค่ะนอกจากนี้ยังมีตัวเลข เก้าห้า และ เจ็ดห้า อีกแล้ว
ต่อด้วยเจ้าประจำค่ะพี่มนต์สิทธิ์โพสต์รูปกับรถตุ๊กนะคะที่ป้ายทะเบียนมันจ่าซะละเกิน
คุณผู้ชมนะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะสกสองเก้าเก้าอีกแล้วสองเก้าแปดสองนะคะ
แถมบอกอีกด้วยนะคะว่าไปตัดกันเองนะพี่น้องเด้อจ้า
เชื่อว่าหนทางรวยของพี่มนต์สิทธิ์จะมาจากตัวเลขใกล้ตัวจริงนะคะ
ป้ายทะเบียนมันจ่าซะเหลือเกินน้องเอ้ยรวยทุกคนนะคะ
ตามกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะอะอีกหนึ่งคนนะคะที่ดวงเฮงดวงปังตลอดปีเสือที่ผ่านมาคือใครรู้ไหม แม่ฮายอา ใครคะ
มาร่วมคัดแยกปรายศนีย์ไทยผลฟุตบอลโลกกันไป
งานนี้แม่ฮายแอบกระซิบเลขเด็ดด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ฮายเนี่ยยอมรับตรงเลยนะกับผู้สื่อข่าวของเราเลยว่าโอ้โห
ปีนี้เป็นปีที่แม่ปังจริง
เรื่องของการถูกรางวัลเนี่ยปังมากกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะ
แต่ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยพอได้มาเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เอาไปทำบุญทำทานที่สำคัญไม่ลืมให้กับพระในบ้านอย่างคุณแม่ของเจ้าตัวด้วย
ซึ่งทุกครั้งที่ให้คุณแม่ของตัวเองแล้วก็เอาไปทำบุญเนี่ย
แม่ฮายบอกเฮ้ยฉันรู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจมากเลย ค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วพี่อ้อมผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามต่อทันทีเลยจ้ะว่าแม่จ๊ะแม่จ๋า
มีเลขในดวงใจงวดนี้แล้วหรือยังเผื่อแฟนรายการของเราจะเอาไปเสี่ยงโชครับทรัพย์ส่งท้ายปีเสือต้อนรับปีกระต่ายสักหน่อย
แม่ฮายจะให้เลขอะไรไปฟังชัดกันเลยค่ะ

มันก็ต้องตัวตึงกันแล้วล่ะ ตัวตึงกันแล้วล่ะ

ระเบ้อระเบ้อขนาดนั้น คุณผู้ชมมา

ต้องบอกว่าคนนี้ก็คือขึ้นธรรมเนียบดาราดวงเฮงค่ะ
วันก่อนนะคะพี่แจ๊กกะรีนไปเจอค่ะกำลังกดเลย

เพราะว่าคืนก่อนหน้านี้นะคะสดร้อนเลย

กำลังแบบเอาไม้ไล่ตุ๊กแกอยู่
ฝ้าผนังอะไรแบบนี้ ตีเป็นเลขอะไร

แกไปเปิดดูกูเกิลอากงอากูเนี่ยค่ะ

เจ็ดเจ็ดแกบอกแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ

แล้วซื้อได้หรือเปล่าเอาไปดูหน่อยค่ะ

ภรรยาคือภรรยาเป็นคนที่กลัว

มันหลบอยู่สองตัว
หลบอยู่บนฝ้าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วภรรยาเขาก็ไปแทงแทงไปจิ้ม
จะให้มันออกมาตื่นมาเราก็เลยไป search หาแล้วก็ไอ้เลขนี้มันเป็นเลขที่แบบว่าเราชอบอยู่แล้วอะแล้วมันก็ตรงด้วยอะไรเงี้ยพวกตุ๊กกงตุ๊กแกอะไรเงี้ยหลักๆเขาจะตีเป็นพวกเลขเจ็ด เราก็เอาไปก่อน เอาไปก่อนเอางั้นต้องตัวเนี้ยเออแล้วก็ตามมาก็ตาม
คือเขาเลือกซื้อผ่านกองสลากพัด
แล้วคือบางทีเลขที่อยากได้มันไม่มี

ใช่แต่ว่ามันการตีเลขมันแล้วแต่นะ

อย่างถ้าตุ๊กแก่บ้านเชอรี่ตีเป็นแปด เชอรี่เคยถูกลอตเตอรี่นะไอ้เจ็ดไอ้แปดไอ้จิ้ง
จกอะไรเนี่ยจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ย เอาล่ะเอาล่ะไว้เป็นแรงบัน เอาล่ะ
ไอ้เจ็ดไอ้แปดจิ้งจกอะไรเนี่ย
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแช

ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่า
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ